ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวให้ดูภาพนี้ก่อนเลยนะครับ
จับได้แล้วจริงจริงค่ะนะฮะเป็นภาพของภูมิกับโจ้
นะครับซึ่งเดี๋ยวพบตรจะแถลงข่าวเนี่ยแต่ว่าภาพนี้น่าจะสามารถยืนยันได้แล้วล่ะ
ว่าตอนนี้จับได้แล้วคนซ้ายมือสุดนะฮะซ้ายมือสุดที่เป็นเสื้อยืดสีเขียวข้างใน
ค่ะแล้วก็มีเหมือนกับเป็นเสื้อกั๊กคุมอยู่เนี่ยสวมหน้ากากอนามัยสีขาวอยู่ซ้ายมือสุดนะครับ
นี่นะฮะนี่เป็นห้องที่ ได้ตัวแล้วล่ะมีข่าวว่าจับได้ที่ชนบุรี
ส่วนอีกคนนึงคือร้อยตำรวจโทธรณินเนี่ยจับได้ที่จังหวัดเพชรชบุรี
ค่ะ เดี๋ยวต้องไปรอฟังการแถลงข่าวใช่ไหม ใช่ค่ะเดี๋ยว